ติดตามข่าวสารตรงนี้ก่อน เป็นเรื่องที่โหดเหี้ยมแล้วก็โหดร้ายเหลือเกินเกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ ที่หนองบัวลำพูเนี่ยมีคนร้ายก่อเหตุ ใช้ปืนไปกราดยิง ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ซึ่งเป็นพื้นที่อบตด้วยนะครับในอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ตัวเลขของผู้ที่เสียชีวิตณขณะนี้ถ้าฟังจากทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คนนะฮะ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ คนที่ก่อเหตุนี่เป็นอดีตตำรวจนะฮะ
หลังจากก่อเหตุ ขับรถหลบหนีไป กันชนหน้ารถเนี่ย แล้วก็ป้าย
ทะเบียนยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ตอนแรกก็พยายามไล่ล่ากันอยู่
เพราะว่ามีปืนด้วยสุดท้ายคนก่อเหตุกลับไปที่บ้านแล้วไปยิง
ตัวตาย แต่ว่าเขายิงลูกกับยิงเมียเขาด้วย คือถ้านับ ลูกกับ
เมียอีกด้วยเนี่ย นี่ก็สามสิบสี่ศพนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ขอแจ้งข่าวหน่อย
นะครับโรงพยาบาลหนองบัวลำพู ตอนนี้ต้องการเลือดด่วนนะครับ
ขอบริจาคเลือดทุกกรุ๊ป ผู้ที่มีความพร้อมสามารถบริจาคได้
ที่ห้องบริจาคเลือดชั้นสองอาคารวินิจฉัยโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
เนื่องจากยังมีผู้ที่บาดเจ็บอีกนะครับทุกผู้ชมครับ นี่คือ
เหตุที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้นี่เอง คนที่ก่อเหตุนะครับ
ตอนที่ยังจับไม่ได้นะฮะตอนที่ขับรถหลบหนีไปหลังจากก่อเหตุ
นายปัญญาคำราบอายุสามสิบสี่ปีเป็นอดีตตำรวจยศสิบตำรวจโทนะฮะ
เป็นตำรวจของสพนากลางที่หนองบัวลำพู ถูกไล่ออกจากราชการ
เพราะว่ามีคดียาเสพติด ข้อมูลล่าสุดเนี่ยบอกว่าความจริง
เนี่ย นายปัญญาหรือว่าสิบตำรวจโทปัญญาเนี่ยจะต้องขึ้นศาลวันพรุ่ง

ทางเพจดราม่าแอดดิกก็โพสต์ข้อมูลล่าสุดเอาไว้ บอกคนร้าย
ก่อเหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพูเป็นอดีตตำรวจถูกให้ออกจาก
ราชการคดียาเสพติด จะต้องขึ้นศาลวันพรุ่งนี้แต่วันนี้ ก็

ไปยิงลูกยิงเมียตัวเองด้วย แล้วก็ยิงตัวตายตาม

เดี๋ยวคงจะได้ ไล่เรียงกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่า
ตอนแรกก็มีความเป็นห่วงกันว่า คนร้ายที่หลบหนีไปจะไป

จะตามจับตัวได้แบบไหนอะไรยังไงพบตรเองก็ลงพื้นที่
ด่วนนายกรัฐมนตรีเองก็สั่งการไปแต่ว่ากลับไปที่บ้านแล้ว
ไปยิงตัวตายแล้วนะฮะ ก็ฝากอีกครั้งนะครับท่านที่อยู่
ใกล้นะครับแล้วก็สะดวกนะครับโรงพยาบาลหนองบัวลำพูซึ่ง
เป็นพื้นที่เกิดเหตุต้องการเลือดด่วน ขอรับบริจาคเลือดทุก
กรุ๊ปนะฮะนี่นะครับผู้ที่มีความพร้อมสามารถบริจาคได้ที่
ห้องบริจาคเลือดชั้นสองอาคารวินิจฉัยโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
ครับ เดี๋ยวความคืบหน้าต่างๆตามกันอีกครั้งนะฮะ ข่าวเย็น
ไทยรัฐทีวีจบเปิดปากท่านก็ติดตามเพิ่มเติมได้ต่อเนื่องที่